คุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมคะไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคกั้นกลางระหว่างความรักของเราได้
แม้กระทั่งน้ำท่วมก็ไม่เป็นอุปสรรคยังแต่งงานได้
แล้วแขกมาร่วมงานยังไงนี่ค่ะ นั่งเรือมาร่วมงานแต่งคุณสุดสกุลคุณผู้ชมอ๋อนี่คือแขก
แขกเรือก็นั่งเรือกันมา
ใช่นี่ค่ะรอเรือรอรักคู่เบาสาวเนี่ยอุ้ยนี่นี่อะไรเขาแห่ขันหมากเหรอ
เขาแห่ขันหมากคือไม่เดินเป็นขบวนแห่นะต้องมาทางเรือแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะชาวบ้านช่างหม้อที่อำเภอวารินชำราบที่อุบลเนี่ยนะคะน้ำมันท่วมอยู่ไง
ก็ต้องมุ่งหน้าไปบ้านบ้านงานเพื่อเขาจัดงานเพราะว่าเขาจัดงานแต่งกัน

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้หาเลิกหายามเตรียมจะจัดงานแต่งงานแล้ว
แต่พอมาเจอปัญหาน้ำท่วมเนี่ยแม่น้ำมูลล้นตลิ่งก็ไหลท่วมบ้านมาตั้งแต่อุ้ยรู้สึกจะปลายเดือนกันยาคุณผู้ชม
ท่วมเป็นเดือนนะคะพอน้ำลดลงจนบ้านโผล่โอ้โหคือมันท่วมหนักมากจริงนะ
ก็ถึงเลิกที่ได้ตระเตรียมไว้ทำยังไงคะก็ต้องจัดงานขึ้นค่ะ
แม้ว่าน้ำยังคงท่วมรอบบ้านอยู่แต่ไม่เป็นอุปสรรคจริง
ท้ายสุดมาเจอฮะเจ้าสาวของเราคือน้องมิ้นฮะนางสาวอาริยากิติสน

กดต่างกันของเขายอหญิงสระอาของดิฉันยอยักษ์สระอา
เจ้าบ่าวคือนายนัทวัฒน์ทองชุมนะฮะ
เขาเล่าให้กันนะเล่าให้ฟังนะว่าพบรักกันตั้งแต่เป็นพนักงาน
อยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งในอุบลเมื่อหนึ่งปีก่อนนะฮะ
แล้วก็พยายามหาเลิกแต่แม่อุปสรรคเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
มันมากั้นกลางระหว่างความรักของเราอยู่ช่วงหนึ่ง
แต่สุดท้ายไม่เป็นอุปสรรคก็ต้องลุยกันมาแบบนี้นะครับ

จะไม่ยอมให้เจ้าสาวคนนี้หลุดมือไปกับสายน้ำแน่นอน

ว่าจะไม่ปล่อยให้เจ้าสาวหลุดลอยไปกับกระแสน้ำ

เดือนหกเดือนแล้วจะเอาลอยน้ำไม่ได้เลยนะ
ใช่เดี๋ยวเขาหอมกันให้นักข่าวของเราดูเลย ค่ะ
คุณผู้ชมคะแขกเรือที่มาร่วมงานต้องลงเรือมาใช่ไหม
บางคนบอกว่าโอ้โหนี่เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะ

คุณป้าคุณป้าคุณป้าระวังระวังใจเย็นค่ะเดี๋ยวจะหน้าขมัม
เดี๋ยวจะผ้าถุงเปิดเอานี่ป้าบอกว่าเออมันก็แปลกดี
เป็นประสบการณ์แบบนี้นั่งเรือมางานแต่งนะลูกเอ้ย